ไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
หลายพื้นที่เนี่ยฝนตกหนักเหมือนกันค่ะบางพื้นที่ก็ยังคงร้อนอยู่
ที่ขอนแก่นค่ะมีฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมถนนมิตรภาพนะคะ
รถจักรยานยนต์นับสิบคันที่จอดอยู่ริมฟุตปาดถนนมิตรภาพ
หน้าห้างสรรพสินค้าเขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ย
ดูสิโดนน้ำท่วมพัดล้มระเนระนาดไปหมดเลยค่ะ
เพราะว่าฝนมันตกหนักแล้วตกนานหลายชั่วโมงด้วย
ตกตั้งแต่เย็นไปจนถึงค่ำเมื่อวานนี้เลยนะคะ
ซึ่งรถเก๋งเนี่ยจอดเสียกลางถนนก็หลายคัน
เพราะน้ำมันทะลักเข้าท่อไอเสียค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือโดยด่วน
ถนนอีกหลายสายนะคะทั้งสายหลักสายรองก็ถูกน้ำท่วมขังเหมือนกัน
ถนนมิตรภาพทั้งขาขึ้นขาล่องบริเวณทางลอดอุโมง
หน้าห้างสรรพสินค้ายาวไปจนถึงสี่แยกมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
ก็ต้องรับศึกหนักเลยล่ะค่ะน้ำท่วมขังเยอะ
ระดับน้ำอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ การจราจรก็เลยติดขัด การสัญจรทำได้ยากลำบาก ประชาชนต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่